มาดูกันเรื่องในแวดวงกีฬากันบ้าง

ถ้าจำได้ที่น้องไปแข่งขันเตะฟุตบอลชนคานในรายการเกมโชว์รายการหนึ่ง

แต่มีความเป็นห่วงนะครับว่าน้องพีนั้นอาจจะไปซ้ำรอยเรื่องของไม่ได้สัญชาติ
ซ้ำรอยเรื่องของน้องหม่องทองดีซึ่งเป็นนักแข่งเครื่องร่อนเครื่องบินกระดาษนะครับ
ซึ่งไปสร้างชื่อจากการเตะฟุตบอลชนคาน
อาจจะเจอปัญหาเรื่องของการยืนยันสัญชาติก็ได้
รวมไปถึงการเดินทางไปฝึกซ้อมกับทีมเลสเตอร์ซิตี้ในอนาคต
ล่าสุดครับนายสมบัติลีกำเนิดไทยเป็นผู้ปลุกปั้นน้องพีก็เปิดเผยกับทางสโมสรเลสเตอร์ซิตี้บอกว่า
กำลังเร่งดำเนินการขอสัญชาติให้กับน้องพีอยู่
ซึ่งหากอ้างอิงจากมติของคอรมอลเมื่อเดือนธันวาคมพบว่า
ผู้ที่ไม่มีสัญชาติไทยและจะขอสัญชาติต้องเป็นผู้ทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
หากมีเอกสารยืนยันตัวตนชัดเจนว่าเกิดที่ประเทศไทย
และมีสถานที่ศึกษารองรับว่าบุคคลนั้นได้ศึกษาอยู่ในประเทศไทยจริง
ก็สามารถขอสัญชาติได้ครับ
เมืองต้นจากการตรวจสอบเอกสารยืนยันตัวตนของน้องพีบอกว่ามีสูติบัติ
แล้วก็การรองรับจากสถานศึกษาอย่างครบถ้วนตัวจริงนะครับ
ส่วนขั้นตอนของการดำเนินการทางเลสเตอร์
จึงทำให้ยังมีเวลาดำเนินการอีกราวสองปี
แต่หากไม่ทันจะต้องขอดำเนินการให้น้องพีสามารถเดินทางออกนอกประเทศได้ก่อน
ส่วนการขอสัญชาติจะเร่งดำเนินการภายหลังครับ
ถ้าเกิดว่าเราเอาเรื่องนี้ไปเทียบเคียงกับเรื่องของในหม่องทองดี
ซึ่งเป็นนักร่อนเครื่องบินกระดาษที่คว้ารางวัลระดับโลก
พบว่าทั้งคู่มีลักษณะกรณีคล้ายกัน
เกิดในไทยนะฮะแต่บีดาและบารดานั้นเป็นชาวต่างด้าว
แล้วก็ได้รับการศึกษาในสถานศึกษาในประเทศไทย
แต่ว่าในหม่องเคยสร้างชื่อให้กับประเทศไทย
จากการแข่งขันเครื่องบินกระดาษระดับโลกที่ญี่ปุ่น
ทั้งนี้เอกสารยืนยันตัวตนของในหม่องทองดีครบถ้วน
สามารถยื่นขอสัญชาติตามมติคอรมอลได้นะครับ
ซึ่งหากทั้งคู่ดำเนินการสำเร็จ
อาจจะเป็นกรณีแรกที่ดำเนินการสำเร็จไปได้ด้วยกันนะครับ

เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเพราะน้องเขามีความสามารถจริงค่ะ